ผลิตนำเข้าส่งออก
จำหน่ายเนี่ยก็ถูกตีกรอบไปว่า
จะต้องเป็นหน่วยงานรัฐนะครับ

ก็จะต้องร่วมกับหน่วยงานรัฐ

เราตั้งใจทำดีแม้มันจะผิดกฎหมาย

แต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำดี
สิ่งที่เราต้องการที่จะช่วยคน
ที่มันตกทุกข์ได้ยากมหาศาล มันต้องเกิดขึ้น

แต่เราช่วยทั้งระบบสาธารณสุข

ที่ฟื้นจากคนที่หายป่วยครับ

ว่าร่างกายแล้วก็ชีวิตเขามีความสำคัญทุกชีวิต
ครับขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจ
รอบนี้เนี่ยมันจะไปมันจะเป็นลูกต่อเนื่องกับตอนก่อนหน้านี้

พูดถึงเรื่องของกัญชาจำได้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ตอนในระหว่างที่มีการหาเสียงกัน

กับการพูดถึงว่าตกลงแล้วกัญชาในประเทศไทยเนี่ย
จะถูกนิยามเป็นอย่างไรกันแน่หลังจากนี้ต่อไป
ก็จะต้องมีการแก้กฎหมายกันนะคะ
มีการทำอีกหลายเรื่องหลายราวทีเดียว
เพื่อที่จะให้กัญชาถูกนำมาใช้อย่างที่กัญชาควรจะเป็น
แต่ทีนี้เขาก็เลยอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกันระหว่างค่อยทำเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

มันเหมือนกับถูกท้าทายโดยเหตุการณ์ของมันเองนะคะ
คือจริงแล้วเรากำลังพูดถึงว่ากัญชาในประเทศไทย

แต่ว่าในระหว่างนี้ค่ะทางมูลนิธิข้าวขวัญ
ก็จริงแล้วเป็นคนที่ทำเรื่องกัญชาเพื่อรักษาโรคมาระยะหนึ่งแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมรู้จักชื่ออาจารย์เดชาศิริพัฒน์ก็จะทราบว่า
อาจจะอยู่ในในหูในตาใครอยู่แล้วว่าทำนะคะ
หรือทราบเรื่องมูลนิธินี้อยู่แล้วก็จะทราบว่า
เคยได้ยินนะว่าทำลักษณะแบบนี้แต่ไปโดนจับ
อาจารย์เดชาไม่อยู่นะคะตอนที่จับจับอาจารย์ทรงไป

พอจับไปเสร็จก็เลยมีกระแสขึ้นมาในโซเชียลมีเดียว่า
ต้องต้องเอาเขาออกมานะอย่าจับเขานะ
อย่าให้เขาผิดนะเพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ย
ก็ไม่ได้เสพเพื่อคือไม่ได้ไม่ได้เสพเพื่อเหมือนกับยาเสพติดทั่วไป
แล้วเราก็กำลังจะนำไปสู่การที่นำกัญชามาใช้ทางการแพทย์

ทำไมในระหว่างนี้ถึงโดนจับล่ะ
ซึ่งมันจะไปพ่วงกับการใช้ประกาศของกระทรวงด้วยนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราจะอธิบายในรายการว่า
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยมันจะไปแบบไหน
พรรคการเมืองหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วก็จะก็จะมีส่วนช่วยนะคะตามที่ให้ข่าวก็คือพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าเป็นคนที่ดันเรื่องของกัญชามากเลยในตอนหาเสียงทางทางการเลือกตั้งนะคะ
เดี๋ยวเราจะคุยกันสามท่านในรายการวันนี้
โดยที่ตอนแรกเรานัดสัมภาษณ์ทางเลขาธิการปปศไปนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วท่านขออนุญาตยังไม่ให้ยังไม่ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการในวันนี้
เพราะว่าทางองค์กรก็มีการประชุมกันอยู่

ท่านแรกค่ะอาจารย์เดชาศิริพัฒน์นะคะผู้
อีกหนึ่งท่านค่ะคนในวงการเรียกว่าอาจารย์ทรง
หรือว่าอาจารย์พรชัยชูเลิศเจ้าหน้าที่มูลนิธิข้าวขวัญ

กรรมการมูลนิธิสุขภาพไทยคุณรสนาโตศิตระกูล
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดี ค่ะครับดีครับ

เพียงแต่ว่าในช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรุงเทพก็คือไฟไหม้ที่
บริเวณโรงแรมของโรงแรมในกรุงเทพนะคะ

มาในสื่อโซเชียลมีเดียอยู่หลายภาพทีเดียวแล้วก็มีภาพที่น่าสลด

คนที่หนีเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ไฟไหม้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะเราคุยกับคุณพลอยสจีฤทธิสินนะคะคุณพลอย
จีสวัสดีค่ะ คุณพลอยสจีตอนนี้ไฟสงบแล้วเรียบร้อย สวัสดีค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเป็นชุดสุดท้ายนะคะ ที่ได้มีการดับเพลิงเป็นชุดสุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าภายในเนี่ยด้านในเนี่ยเพลิงได้สงบลงแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการระบายควันกลุ่มควันนะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบความเสียหายที่ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ตรวจสอบสาเหตุของของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ค่ะ
อ่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยในในส่วนที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ย
เป็นส่วนของโรงแรมใช่ไหมคะ
เบื้องต้นเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยดิฉันได้ยืนอยู่บริเวณหน้าหน้าทางเข้าโรงแรมนะคะ
ก็คือเอ่อถ้าหากหันหน้าทางเข้าโรงแรมเนี่ย
จุดเกิดเหตุเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านขวา
ซึ่งกำลังมีการข้อถกเถียงกันอยู่ตรงบริเวณนี้ว่าเอ่อ
เชื่อมต่อกับทางห้างสรรพสินค้าหรือไม่
แต่เบื้องต้นเนี่ยจากที่การที่ดิฉันเนี่ยได้มองด้วยตาเปล่าเนี่ย
คือบริเวณนี้น่าจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับทางห้างสรรพสินค้า
ซึ่งโรงแรมเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้าย
หากเราหันหน้าเข้าไปตอนนี้นะคะที่จุดที่ที่ฉันยืนอยู่นี้
คาดว่าจุดตรงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
จุดเชื่อมต่อกับบริเวณห้างสรรพสินค้าด้วยค่ะ
คือตรงพอจะบอกได้ไหมคะ
เท่าที่คุณพลอยสจีอยู่ในบริเวณนั้นว่าตรงนั้นเนี่ยคือ
ตรงที่เราเห็นกลุ่มควันหรือว่าเปลวไฟก่อนหน้านี้ที่ออกมาเนี่ย
คือมันเป็นห้องที่มันมีคนอยู่หรือว่ามันเป็นแค่ทางเดินเชื่อมผ่าน
หรือว่าเป็นเป็นที่เก็บของหรือหรือพอจะบอกได้บ้างไหมคะ
ค่ะก็คือจากการที่ถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะที่เขาเข้าไปเนี่ย
เขาบอกว่า จุดเกิดเหตุเนี่ยห้องที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องที่เก็บแก๊สของของทางโรงแรมนะคะ
แล้วเหมือนมีการไหม้จากชั้นหนึ่งแล้วก็เผาไหม้คือ
คือตามระบบเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ได้อธิบายว่า
จะมีการดูดควันขึ้นไปยังด้านบน
จึงทำให้มีกลุ่มควันนะคะไประบายออกทางด้านบน
ก็คือบริเวณชั้นบนสุดของห้างก็คือบริเวณชั้นเจ็ดและชั้นแปดอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ
คุณพลอยสจีคะตรงคืออย่างนี้นะคะคือในข่าวเนี่ย
บางข่าวก็ใช้บอกว่ามันคือชั้นสี่
แต่ตรงนั้นเนี่ยไม่ว่าจะนับด้วยลักษณะไหนก็แล้ว
แต่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ประมาณชั้นที่เท่าไหร่คะ
หมายหมายถึงว่า ตรงที่อ่าถ้า

กลุ่มควันเนี่ยมันออกมาจากประมาณชั้นเจ็ด
ถึงชั้นแปดอะค่ะ ของของห้างเพราะว่า ตอนนี้ห้างมีแปดชั้นใช่ไหมคะ อืมค่ะ
จากที่ดิฉันนับเนี่ยก็คือมันจะอยู่ประมาณชั้นชั้นเจ็ดถึงชั้นแปดของห้างค่ะ

อ่า ไม่เอางี้นะคะถ้าสมมุติเราดูจาก
อันนี้คือภาพล่าสุดที่เราเห็นทางหน้าจอของไทยรัฐนะคะคุณผู้ชม
คุณพลอยสจีจากที่เราเห็นในภาพตั้งแต่ตอนที่ฟ้ายังไม่มืดเนี่ยนะคะ
เหมือนเหมือนกับมันมีทางออกอยู่ทางเดียวที่ที่เราเห็นทั้งกลุ่มควันแล้วก็เป็นควันสีดำเนี่ยนะคะเอ่อ
จริงแล้วมันมีมากกว่าในภาพที่เราเห็นในข่าวใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะคือหมายถึงว่ารูที่ออกเนี่ยมีมากกว่าเพราะว่ามันกระจายออกทางด้านหลังด้วย
มันมีทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างด้วย
จริงตรงบริเวณจุดที่ไหม้เนี่ยยังไม่สามารถบอกได้ว่าไหม้จากชั้นหนึ่งขึ้นไปหรือว่าเริ่มจากชั้นไหน
หรือว่าเขาฟันทงไปแล้วว่าไม่ขึ้นไปจากชั้นหนึ่งคะ
คือยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันนะคะว่าต้นเพลิงหรือว่าต้นของกลุ่มควันเนี่ยเริ่มมาจากไหน
อยู่บริเวณด้านล่างชั้นหนึ่งแล้วก็มีการดูดควันขึ้นไปด้านบน
มาอยู่ที่บริเวณนี้เพื่อที่จะเข้าตรวจสอบสาเหตุด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะคนคนเจ็บและผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นไปตามที่ข่าวออกมาไหมคะ
ว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสองคนนะคะ
ค่ะก็จากการที่ดิฉันมาลงพื้นที่ก็คือขอยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ
ก็คือกระโดดลงมาจากบริเวณชั้นเจ็ดซึ่งเป็นชั้นที่มีกลุ่มควันออกมาเยอะที่สุดเนี่ยค่ะ
แล้วก็ลงมาเสียชีวิตยังด้านล่างนะคะ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองรายเนี่ยนะคะถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลจุฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้มีใครยืนยันนะคะว่าได้รับบาดเจ็บเนื่องจากสำลักควัน
หรือว่าได้รับบาดเจ็บจากสาเหตุใดอะค่ะ

ตอนนี้ได้มีการอบพยพคนออกจากบริเวณห้าง
แล้วก็ตัวโรงแรมเซ็นทราเนี่ยค่ะออกมายังด้านนอกหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดับแล้วตอนนี้คือแค่ระบายควันเท่านั้น
ใช่ค่ะระบายควันแล้วก็อยู่ระหว่างเข้าไปตรวจรอเข้าไปตรวจสอบ

คุณพลอยสจีคือตอนช่วงรายงานข่าวเข้ามา
อยู่ในช่วงประมาณสักหกโมงเสร็จได้
มีคนบอกไหมคะว่ามีคนเริ่มเห็นกลุ่มควัน
หรือว่าเห็นไฟเนี่ยตั้งแต่ประมาณกี่โมงคะ

คือเจ้าหน้าที่ได้มีการกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
หมายถึงว่าชาวบ้านหรือผู้ที่เห็นเหตุการณ์อยู่ข้างนอก
คือไม่ให้เข้ามาอย่างพื้นที่ด้านในได้เลย
แต่ว่าตัวดิฉันเองเนี่ยเข้ามายังพื้นที่ด้านใน
ที่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่บริเวณนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทางเจ้าที่กู้ภัยเองก็ชุดแรกที่เข้าไป
ก็คือเข้าไปเวลาประมาณห้าโมงห้าสิบห้านาทีค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังก็ยังไม่สามารถบอกได้
ว่าตกลงแล้วมันเกิดจากแก๊ส
หรือว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ใช่ค่ะเบื้องต้นก็คือยังไม่มีใครยืนยัน

คงจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ อืมค่ะ
คุณผู้ชมคะในขอบคุณคุณพลอยสจีสำหรับตอนนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่ามีคนที่หนีจากเหตุการณ์
แล้วก็ทำให้ตกลงมาจากบริเวณอาคารด้วยนะคะ
ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
เป็นเพราะว่าหนีไฟไหมหนีควันไหมหรือว่าอย่างไรก็แล้ว
แต่สุดท้ายรอให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนแรกข่าวที่ออกมาตอนแรกก็บอกว่า

แล้วก็อย่างที่คุณพลอยสจีบอกอาจจะต้องอาจจะต้องเข้าไปดู

แล้วตกลงต้นเพลิงอยู่ชั้นหนึ่งขึ้นไป

หรือแม้กระทั่งชั้นเวลาเขานับจริงเนี่ยค่ะ

เดี๋ยวถ้ามีข่าวความคืบหน้าเราจะรายงานให้ฟังทันทีนะคะ

ที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นเรื่องหลักในรายการว่า
กัญชาจะอยู่อย่างไรในประเทศไทย

ตกลงคนที่พัฒนาประโยชน์ของกัญชามาใช้ในทางการแพทย์

เขาจะอยู่อย่างไรในประเทศไทยต่อไปสักครู่ค่ะ

ว่ามีจำนวนทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวรอเหตุการณ์นิ่งสักระยะ
น่าจะมีคำอธิบายทั้งหมดออกมามากกว่านี้นะคะ
ทีนี้เราตัดกลับมาเข้าเรื่องหลักของเราวันนี้ค่ะ
วันนั้นอาจารย์เดชาไม่อยู่ นะคะตอนที่ตอนที่เข้าไป
อยู่แต่อาจารย์พรชัยนี่แหละใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้นะคะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอางี้ก่อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นลูกต่อเนื่องใช่ไหมคะ
มีทำเรื่องกฎหมายทำเรื่องกัญชา
แล้วก็มามีเรื่องพักการเมืองหาเสียงว่าจะทำเรื่องนี้

อันนี้ทราบอยู่แล้วไหมคะว่าต้องเกิดขึ้น
ไม่ทราบหรอกครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงนิรโทษกรรม

ไม่ครับเพราะเราประเมินกันต้องนานแล้วว่าช่วงนี้

เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเราไม่ไว้ใจแล้ว
เพราะว่าเหมือนกับเล่าเสรีนี่แหละนิรโทษกรรมอยู่พักหนึ่งฮะ
พอเลิกแล้วเนี่ยเขาตามจับพวกใต้ดินพวกรายย่อยหมดเลย
เพราะว่ามีรายใหญ่ไปสัมประธานเรียบร้อยแล้ว

หลังจากธุรกรรมแล้วเนี่ยบริษัทใหญ่ๆเนี่ยจะเข้ามาร่วมมือกับรัฐ
เนี่ยเอาไปไปทำเป็นการค้าใหญ่โตนะฮะ
คนที่ทำเล็กน้อยเนี่ยก็ถูกกำจัดไปเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นระหว่างนิรโทษกรรมเนี่ยเราก็ต้องเคลื่อนไหวให้ทุกคนเนี่ยเรียกร้องว่า
ให้คนเล็กคนน้อยเนี่ยมีบทบาทในการใช้การรักษาตัวเองได้

อันนี้ความตั้งใจเราจะให้สังคมรับรู้ช่วงนี้
อาจารย์จริงแล้วการที่ทางมูลนิธิศึกษาเรื่อง ประโยชน์ของกัญชาเนี่ยค่ะ

ไม่ครับผมผมให้สัมภาษณ์ เปิดเผยไปต้องหลายครั้งนะก่อนนี้แล้วว่า

ผมทำส่วนตัวผมทำตั้งปีห้าหกแล้ว
ความหมายคือว่าจริงคนก็รู้
คือไม่ใช่อยู่ดีแบบโผล่ขึ้นมาชื่อนี้มูลนิธินี้มีเรื่องการ

ชื่ออาจารย์เดชา ใช่ฮะใช่

เพราะว่ามูลที่นี่เป็นเป็นกรรมการผมเป็นแค่ประธานนะครับ
กรรมการเขาไม่เห็นด้วยทุกคนหรอกผมก็ไม่ทำผมก็ทำส่วนตัว

นี่คือเข้าไปจับในนามมูลนิธิหรือเข้าไปจับในนามส่วนตัวกับอาจารย์เดชาคะ
คือต้องบอกตรงว่าครั้งแรกที่เขาเข้าไป

พอผมกลับเข้ามาเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาได้ขนต้นกัญชา
แล้วก็ของกลางก็มารวมไว้ที่รถคันแดงที่เห็นตามข่าว
ที่ทางสพเมืองได้แถลงข่าวไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่สองของการจับกลุ่ม ค่ะ
ดังนั้นในเบื้องต้นในหน้าเวลาที่เขาไปจับ
ผมไม่แน่ใจว่าการแสดงตนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
แต่ว่าคือเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ยืนยันตามที่อาจารย์ทำ
ก็คือ ในส่วนของกัญชาเนี่ยอาจารย์สนใจแล้วก็ทำเป็นการส่วนตัวของอาจารย์เดชา

ทำไมวันนั้นอาจารย์ต้องไปด้วยอะคะ

เพราะว่าเบื้องต้นที่คุยกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
เนื่องจากอาจารย์เดชาไม่อยู่ แล้วก็ของกลางทั้งหมดอยู่ในมูลนิธิ
ดังนั้นจำเป็นต้องมีจำเลย

เจ้าหน้าที่ในมูลนิธิถือว่ามีส่วนร่วมทุกคน
และที่ผมต้องไปเพราะว่า
ไม่งั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องตกเป็นจำเลย
คือหมายถึงว่า ตอนนั้นที่เข้าไปเนี่ยคือถ้ามีสักหนึ่งคน โดยที่ไม่ได้ทำ
ใครก็ได้แทนอาจารย์เดชาก่อนอย่างนี้ดิฉันใช้ภาษาถูกไหม
คือใครก็ได้ก่อนคนหนึ่งไม่งั้นรวบหมดอย่างนี้ป่ะคะ

ใช่ครับเพราะทุกคนพี่ที่เป็นผู้หญิงเขามีลูกอ่อน
มีลูกเล็กหรือมีลูกที่ยังไม่โตมาก
แล้วก็เป็นคนต่างจังหวัดทั้งหมดที่มาอยู่ในพื้นที่

แต่ว่าผมมีแม่ยายที่อยู่ในพื้นที่
ที่จะสามารถที่จะดูแลลูกเล็กได้ในช่วงระยะเวลาสั้นที่ผมไม่อยู่
เราคิดกันแค่นั้นว่าในสถานการณ์เฉพาะหน้า
ตอนนั้นคือเราต้องมีคนที่ออกมารับผิดชอบ
เพื่อที่จะให้ทุกคนได้อยู่แล้วก็ดำเนินการ
ในเรื่องการต่อสู้ทางกฎหมายที่จะ
หลังจากที่ผมโดนจับกลุ่มไปแล้วที่แกต่อสู้เพื่อที่จะดำเนินการให้ผม
ค่ะทีนี้ค่ะอย่างที่อาจารย์เดชาบอกค่ะคุณรสนา

อย่าบอกว่ามูลนิธิเป็นคนทำอะแต่ความหมายคือว่าเท่าที่ฉันอ่านนะคะ
คือทางทางฝั่งของผู้ที่ถูกจับกลุ่มไปแล้วก็คนที่เคลื่อนไหวช่วยกันเนี่ย

พอประกาศออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะถึงเดือนพฤษภาคม
ให้ไปแจ้งไปบอกเขาว่าเราจะศึกษาเราทำอะไรยังไงบ้าง
แต่แต่เพราะเอิญเดี๋ยวกลับมาอาจารย์นะคะ

ที่จริงเราทำเอกสารรับรองคุณเดชา
ในฐานะที่ เป็นอยู่ในเครือข่ายของหมอพื้นบ้าน

ทีนี้เข้าใจว่าเขาให้เวลาเก้าสิบวัน
คุณเดชา มอบอำนาจให้กับ คนที่จะไปแจ้ง
โดยที่เตรียมพวกเอกสารต่าง
แล้วก็เอกสารของมูลนิธิสุขภาพไทย
ก็เป็นส่วนหนึ่งของเอกสารที่จะนำไป

แต่เนื่องจากว่าเข้าใจว่าคนที่รับมอบอำนาจจากคุณเดชาเนี่ย
เขาไปต่างจังหวัดมาก่อน
แต่พอเขากลับมาเนี่ยก็ปรากฏว่าคุณทรงก็ถูกจับไปแล้ว
แต่หลังจากนั้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันที่สี่หรือห้านี่แหละ

นะนี่ สาธารณสุขจังหวัด
แล้วเขาทางนั้นเขาปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่มีของกลาง กับ คุณเดชา
ไม่ใช่หมอพื้นบ้าน
อันนี้ก็คือก็เลยก็ยังเป็นประเด็นว่า เอ่อ เรื่องกรณีนี้เนี่ย จะยังไงต่อ
ทำไมทำไมทางมูลนิธิของคุณรสนาถึงไปออกอะไรรับรองให้อาจารย์เดชาได้คะ
เพราะว่ามูลนิธิเนี่ยเขาทำงานกับหมอพื้นบ้าน
แล้วก็คุณเดชาเนี่ยได้ทำงาน
อยู่ในเครือข่ายของพวกเราตั้งแต่ปี
ทีนี้เนื่องจากว่าในประกาศของทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ในข้อที่หนึ่งที่ว่าให้หน่วยงานหรือบุคคลที่ครอบครองกัญชาก่อนกฎหมาย

เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์รักษาผู้ป่วย
การใช้รักษาโรคเฉพาะตัวหรือศึกษาวิจัย
สามารถที่จะไปแจ้ง
แล้วก็โดยที่บุคคลที่จะไปแจ้งได้เนี่ย

ทางการแพทย์แผนไทยผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยประยุกต์

แต่เพราะเอิญเขามาเขียนว่าตามกฎหมายว่า
ด้วยวิชาชีพการแพทย์แผนไทย
ที่จริงต้องบอกว่ามูลนิธิทำงานกับหมอพื้นบ้าน
จำนวนทั่วประเทศนะฮะ
ทีนี้หมอพื้นบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ทุกคน

แล้วก็ได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทย
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่

กรมแพทย์แผนไทยก็ไปรับรองนะ
เป็นหมอพื้นบ้านเหมือนกันตอนที่แจกยา ซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าอย่างกรณีของคุณเดชาเนี่ยนั้นก็น่าจะอยู่ในนิยามของการว่าของคำว่าการเป็นหมอพื้นบ้าน ค่ะ

ก็กรมแพทย์แผนไทย
ในฐานะที่พวกเราทำงานในเครือข่าย
แวดวงใช่ไหมคะเรารู้ว่าใครทำอะไร

แต่ทีนี้คืออาจารย์ค่ะถ้าสมมุติกลับมาที่

ก็คือว่าก็ยังไม่ได้ยื่นจริง
ก็มีเวลา ยื่นแล้วยื่นแล้วเขายังมีเวลาเนี่ย
ไม่กำลังจะบอกว่าตอนที่เขาไปจับเรายังไม่ได้ยื่น
คือผมเดินทางไปประเทศลาวนะฮะวันที่สามเนี่ย

เพราะว่าเผื่อไว้ผมยังไม่ได้กลับมาเนี่ย

ระหว่างนั้นมันยังไม่ถึงวันที่สิบเก้าพฤษภานะฮะ

ถ้ายื่นไม่ได้ผมกลับมาก็ค่อยมายื่นใหม่ก็ได้
ตอนนี้ยังไม่ทันยื่นเลยเขามาจับก่อนแล้ว
ประเด็นก็คือที่เราคิดว่ามีเวลาถึงวันที่สิบเก้ามันจริงหรือเปล่า

คือถ้าจริงเขาจะควรจะมาจับหลังจากเมื่อครบวันที่สิบเก้าแล้ว

แต่คำถามกลับมาก็คือว่าอ้าวก็รัฐบอกว่ามันมีถึงสิบเก้าพฤษภาคมก็นี่มันยังไม่ถึงนี่ทำไมมาไล่จับแล้ว
นอกจากตัวอาจารย์เดชามีมีใครอีกไหมคะที่ศึกษาเกี่ยวกับกัญชาแล้วโดนจับแบบนี้ค่ะ
ไม่มีฮะจริงเรายังถามเลยว่าเราทำแล้วก็แจกเปิดเผยนะ
แล้วก็อยู่ในช่วงนิรโทษกรรมนะมันโดนจับเนาะ

ไม่รู้แหล่งมั้งคะอาจารย์ หรือไง
คือจะให้เราชี้ให้อะไรก็ได้

แต่ทีนี้ได้รับคำชี้แจงไหมคะว่าเพราะอะไร
ทำไมผมไม่อยู่ถึงเข้าไปเอาของกลางไป

ยังฮะจริงๆเราจะฟ้องกลับด้วยซ้ำจริงๆ

ตอนที่เจ้าที่แสดงตัวค่ะอาจารย์พรชัย
เขาเขาพูดเขาบอกอะไรไหมคะว่ามาตามประกาศนี้
มาตามกฎหมายนี้ใครให้มาเพราะอะไร

คือตอนเขาเข้ามาที่แรกอย่างที่บอกว่า
ผมผมไม่ได้อยู่ในสถานที่เกิดเหตุครั้งแรกเลยอ่า

ผมเข้ามาเพราะว่าพี่ที่มูลนิธิแจ้งบอกว่า
เขาพบของกลางที่อยู่ในบริเวณมูลนิธิ
และให้ผมและอยู่ในรถผม
บังเอิญว่าของมันไปอยู่ในรถผม
แล้วเขาให้มาชี้แจงว่าของมาอยู่ที่ตรงนี้ได้ไง
ซึ่งพอกลับเข้ามาผมก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
พอถามไปถามมาเจ้าหน้าที่เขาก็ถาม
มีคนในมูลที่เนี่ยเอามายกออกมาจากห้องเก็บของ
ที่มูลนิธิมาวางวางวางไว้ที่รถนะ ค่ะ
จริงเจ้าหน้าที่นี่คุ้นเคยกันบ้างไหมคะ?
ผมไม่คุ้นสักคนเพราะว่าผมไม่เคยเจอ

เพราะว่าก็ต้องมีเจ้าที่ในส่วนของท้องถิ่นพื้นที่อะพื้นที่อะ
ก็ต้องรู้ว่าที่นี่ทำอะไรใครเป็นใครบ้าง

แล้วพอไปพอไปถึงในระหว่างก่อนที่จะได้รับการประกันตัวออกมาหรือแม้

มีคนชี้แจงไหมคะว่าตกลงที่เราไปรอบนี้เนี่ย
มีคนอื่นโดนไหมคะหรือโดนอยู่เจ้าเดียวเลยคะ

ทำไมจะเป็นไปได้ไงคะโดนอยู่เจ้าเดียว
ก็นี่แหละก็เป็นประเด็นที่สงสัยนะ
ในแง่ที่ว่าหนึ่ง การจับ คนที่แจกฟรีเนี่ย
มันไปขัดผลประโยชน์คนที่ขายไหมอันนี้ข้อที่หนึ่ง
ซึ่งคนที่ขายเนี่ย เราก็ไม่รู้ นะ ฮะ อ๋ อ
เราก็ไม่ทราบว่าคนที่ขายเนี่ยเขารู้กันด้วยเปล่า

แต่ถ้าสงสัยใหญ่กว่านั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า

ซึ่งจริงเนี่ยตอนสมัยที่เขาปลดล็อกเนี่ย
ตัวเองก็เข้าไปถกเถียงในกรรมธิการด้วยนะ
ว่ากระบวนการปลดล็อกแบบนี้
ในที่สุดแล้วมันจะเป็นการถ่ายโอน
การผูกขาดไปให้กลุ่มทุนใหญ่
ไม่ใช่ระดับชาวบ้านแน่นอน

แต่ปัญหาก็คือกฎหมายพอมันออกมาแล้วเนี่ย

ปัญหาคือพอเขาเขียนล็อกกฎหมายไปทั้งหมดเนี่ย

สมมุติว่าเอกชนที่จะมาร่วมกับรัฐ
หรือรัฐวิสาหกิจชุมชนจะมาร่วมกับรัฐเนี่ย
ก็คือคุณปลูกแล้วคุณขายได้ไหม
เอาเอาดูแค่เรื่องยาสูบ
ยาสูบเนี่ยประชาชนที่เป็นเกษตรกรปลูกกัน ยี่สิบ จังหวัดนะ

โรงงานยาสูบเท่านั้นที่รับซื้อเขาไปขายเองไม่ได้
เพราะฉะนั้นสมมุติว่าวิสาหกิจชุมชนปลูกปุ๊บ
แล้วเขาจะมาขายให้กับหมอแผนไทยเขาทำได้ไหม
ใช่แต่ทีนี้ปัญหาคือมันจะไม่ใช่แบบยาสูบ
เพราะว่าเอ่อเนื่องจากว่าองค์การเภสัชตอนนี้ที่เขาจะทดลองปลูกเนี่ย
เขาเอาพันธุ์ต่างประเทศมาเขาไม่ได้เอาพันธุ์ไทย
แล้วก็วิธีการปลูกเขาอยู่ในโรงเรือนปิด
ควบคุมแสงควบคุมอุณหภูมิโอ้โหลงทุนกันมหาศาล

สมมุติวิสาหกิจชุมชนปลูกที่เป็นพันธุ์ไทย
ปัญหาคือองค์การเภสัชจะซื้อไหม

ไม่ซื้อเขาขายคนอื่นได้ไหมไม่ได้
อันนี้คือลักษณะที่เข้าไปเถียงในกรรมธิการอะไรกับเขามา

เอาความเข้าใจหรือสิ่งที่เราคิดก็ได้
มันมีต่อเนื่องก่อนหน้าที่จะถูกจับเนี่ยนะ
ผมไปพูดรายการสดเลยที่มาบเอื้องนะ
อนไลน์เนอะเขาสัมภาษณ์ผมแล้วก็เอารูปผมมาลง
ถามว่าจุดประสงค์ทำอะไรแล้วก็ตั้งใจทำอะไรต่อ
ผมบอกต้องการแก้กฎหมายมันดีกว่านี้
ในการแก้กฎหมายต้องให้ทุกคนได้ประโยชน์
แล้วถึงจะช่วยกันผลักดันแก้กฎหมายใช่ไหมฮะ
การใช้ประโยชน์ต้องใช้จริงเพราะฉะนั้นผมจะแจกเนี่ย
ปีกายผมแจกไปห้าแสนเม็ดละปีนี้ผมจะแจกเกินล้านเม็ด

พอรายการนี้ออกไปเขาก็นักข่าวไปถ่ายที่วัดที่พิจิตรด้วย
เขากำลังแจกกันแล้วบอกเนี่ยแจกน้ำมันกัญชาของอาจารย์เดชานี่แหละ
แล้วก็สัมภาษณ์คนได้ผลนะ
แล้วปีกายวัดเดียวปีนี้สามวัดเขาแล้วจากสุพรรณก็เพิ่มขึ้น
ที่ลบบุรีก็เพิ่มเนอะแล้วสุพรรณเนี่ยแค่สามเดือนเนี่ยสามพันคนครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้แหละเขากลัวมากว่า
ถ้าทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยอนาคตผมจะมีทุกอำเภอนะครับ
วัดทุกอำเภอหนึ่งวัดต่อหนึ่งอำเภอแจกกันทุกอำเภอ
จนกระทั่งไม่ต้องไปพึ่งใครเลย
ผมคิดว่าในทุนที่คิดว่า จะร่ำรวยจากการขายยากัญชาเนี่ย
คงคิดว่าถ้าแบบนี้เขาคงขายใครไม่ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นต้องตัดไฟแต่ต้นลม ผมคิดว่าเป็นแบบนั้น
ถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์เดชาคาดการณ์
แสดงว่าเรื่องจับนี้เตือนเฉยเหรอคะ
คือผมผมจะพิสูจน์ไงว่าจริงไม่จริงที่ผมคิดแบบนั้นนะ
ผมก็เลยให้นักข่าวบอกเอาไปเลยลงแบบนี้ไปเลยนะถ่ายให้เห็นเลยนะ
ถ้าเขากล้าจับตอนที่นิรโทษกรรมนะแสดงว่ามีจริง
ถ้าไม่กล้าจับเนี่ยรอได้อย่างนั้นแสดงว่าไม่ใช่ที่ผมคิดนะ
ที่ผมมั่นใจเลยว่าตัวนี้เป็นแบบที่ผมคิด
เพราะกล้าจับในขณะที่นิรโทษกรรมอยู่เนี่ย
ทั้งที่ศาลฎีกาตัดสินตั้งแต่ทศกรรมอาวุธปืนว่า
ระหว่างนั้นไปจับมาเนี่ยมันไม่ผิดเขาจับมาแล้วครับ
ศาลฎีกาตัดสินไปแล้วมีแล้ว มีแล้วผมไม่ แน่ใจครับ คือมันมันมีแนวคำ พิพากษาในเรื่องอื่น ใช่ไหมคะ ถ้าเอางี้
ถ้าสมมุติเป็นอย่างที่อาจารย์เดชาอาจารย์เดชาบอกนะคะ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องสนุกไปเลยนะคะ ครับ ก็
เพราะมันจะไม่ใช่แค่ว่าใช้กฎหมายแล้วก็มาจับ
แต่มันกำลังพูดถึงการเขย่าโครงสร้างใหม่ทั้งหมด นั่นแหละ
สำหรับการจะใช้กัญชาทางการแพทย์ในเมืองไทย
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้อันนี้ผ่านการเลือกตั้งไปแล้วนะคะ
ก็คือว่าภูมิใจไทยเองออกมาเตือนลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ
ภูมิใจไทยก็บอกว่าโครงสร้างที่เห็น
ไม่ว่าจะเป็นภาพการใส่ชุดอวกาศไปปลูกกัญชาใดก็แล้ว

เหมือนทุกอย่างมันล็อกเอาไว้ในมือรัฐ
คำถามคือว่าแล้วโอกาสและประโยชน์ที่จะได้กับประชาชน
วิสาหกิจชุมชนคือประชาชนเขารวมตัวกันรวมตัวกันรวมตัวกันเนี่ย
คำถามคือรัฐมีคำอธิบายแบบนี้อย่างไร
และแน่ใจไหมว่าประโยชน์ที่ถูกพรากไปจากมือประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย
มันจะไม่ไปอยู่กับกลุ่มทุนแค่บางกลุ่มเท่านั้น

นี่คือคำถามของเขาตั้งแต่ตอนหาเสียงนะคะ
ซึ่งถ้ามาเป็นภาพนี้เดี๋ยวกลับมาหาคำตอบดูว่า
เขากังวลมากไปป่ะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะ

คณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติด
หรือว่าปปศเอาไว้นะคะแต่ว่าท่านท่านขอว่า
ยังไม่ให้สัมภาษณ์ตอนนี้ดีกว่าเพราะว่าก็คุยเรื่องนี้กันอยู่
ทีนี้คำว่าคุยเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่า
มันจะแค่พูดถึงสิ้นสุดที่ช่วงนิรโทษกรรมหรือเปล่า

คือสรุปว่าตอนนี้ใครทำอะไรกับกัญชาได้บ้างคะ ใครทำได้บ้าง ใช่เอาเอาช่วงนิรโทษกรรมก่อนอะ คือเขาเขาไม่ได้บอกว่าใครทำได้บ้างเขาบอกว่าใครก็ตามที่ท
ประกาศใช้เนี่ยขอให้มาแจ้งเพื่อที่จะนิรโทษกรรมใช่ไหมฮะ
ทีนี้เขาก็กำหนดว่าคนที่มีคุณสมบัติที่จะมาแจ้งได้
เช่นหนึ่งสถาบันการศึกษาที่ทำงานวิจงวิจัย
พวกบรรดาแพทย์ทั้งหลาย รวมแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์พื้นบ้าน
ใช่ไหมรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอะไรอย่างนี้
แล้วก็เขาก็เว้นเอาไว้ข้อที่เจ็ดว่าถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์
ใน สามสี่ ข้อนี้ ก็อาจจะเป็นคนที่ต้องรอกฎกระทรวง
หรือรัฐมนตรีประกาศ ใช่ไหมฮะ ค่ะ
ถ้าประกาศแล้วเนี่ยคนพวกนี้ก็จะใช้ต่อไปได้
จนกว่าจะได้รับใบอนุญาตหรือไม่อนุญาต
ซึ่งที่เราพูดกันอยู่เนี่ยที่บอกว่าให้มาแจ้งในช่วงนี้
โทษกรรมที่นับมาจะไปสิ้นสุด สิบเก้า พฤษภาคม
ก็คือคนที่ทำทางการแพทย์ถูกไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่สันทนาการ แต่
ไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่แบบที่กลัวที่กังวลกัน
แต่ทีนี้อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกกลุ่มนะคะคุณผู้ชม
แต่กลุ่มมาทางการแพทย์ก่อนอันนี้ถึงสิบเก้าพฤษภาคม
แล้วหลังสิบเก้าพฤษภาคมยังไงต่อ
นี่ไงเป็นประเด็นคำถามสำคัญมาก
ว่าเขาตั้งใจจะกวาดล้างหรือเปล่า
คือให้คุณมาขึ้นชื่อทั้งหมด
นิรโทษกรรมไม่เอาผิดแล้วนะหลังจากนี้ห้ามใช้นะจ๊ะ

เดี๋ยวนะคือไม่ได้แปลว่าเข้ามาภายในสิบเก้าพฤษภาคม

สมมุติคนป่วยอะมาเขาบอกให้คุณใช้ไป เก้าสิบ วันเก็บยาไว้
วันแล้วหลังจากเก้าสิบวันอะไรต่อ

เรียนการอาจารย์ทรงออกไปก่อนดีกว่า อาจารย์เดชาก็ไม่ได้แล้วสิคะหลังสิบเก้า
นี่ไงเป็นคำถามเป็นคำถามที่จะต้องเคลื่อนไหวต่อไป
เพราะว่าอะไรเอ้าคือไม่ใช่ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าคนป่วยเนี่ยเขารอไม่ได้
แล้วจริงๆเนี่ยอย่างกรณีของคุณเดชาเนี่ย
เคสที่เก็บเอาไว้เนี่ยที่มีการมารับยาเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน
แล้วคนเหล่านี้ไม่เคยมีใครได้รับโทษหรือเป็นอะไรจากพิษเหล่านี้เลย
แล้วเขาดีขึ้นเขาหาย สมมุติว่าเขากำลังต้องใช้ยาต่อเนื่องเนี่ย
เขาบอกอ้าวไม่รู้ล่ะคุณเดชามาแล้วเนี่ยตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่
แต่เดี๋ยวแก้ปัญหาจนคุณเดชาพ้นจากความผิดตรงนี้แล้ว ค่ะ

อาจารย์คะถ้าสมมุติเราพูดถึงคนที่จะเสียประโยชน์ที่สุดในกรณี
ถ้าหลังวันที่สิบเก้าพฤษภาคมอาจารย์ อาจารย์ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเนี่ยนะคะ

อย่างน้อยก็ ห้าพัน คนแล้วฮะที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้
ซึ่ง ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคอะไรบ้างคะ อืมที่ใช้ต่อเนื่องอยู่ตอนนี้ ยังไม่หาย โอ้โหเป็นร้อยโรคฮะ คือเราต้องการทำเนี่ยเราแจกไป
เพราะต้องการจะรู้ว่ามันใช้กับโรคอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นเราไม่จำกัดเพราะเรารู้ว่าของเราเนี่ย
ไม่อันตราย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้มากกว่าฝรั่งเยอะเลย
เพราะเราเก็บตัวเลขตั้งแต่วันแรกไปนะครับ
ที่สองที่สามที่สี่เนี่ยเราจดละเอียดมาก
เพราะฉะนั้นข้อมูลเราเนี่ยนับว่ามากที่สุดเท่าที่ใครเคยมีตอนนี้

คือคนที่มารับยาของอาจารย์คือยาที่อาจารย์ทำไปเนี่ย

แต่ว่าเราใช้ความเข้มข้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์

คือซึ่งอันนี้ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปอ่านก็จะได้เห็นนะคะ

ถึงโรคที่คนน่าจะหาทางออกได้ลำบากอย่างโรคมะเร็งด้วย

ว่าภายในสิบเก้าพฤษภายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วหลังวันที่สิบเก้าพฤษภาก็ยังไม่ชัดเจนว่าอาจารย์ได้ไม่ได้

เท่ากับว่าคนราวห้าพันคนจากหลายโรคที่เขาเป็นอยู่เนี่ย
เขาจะเกิดผลทันทีต่อสุขภาพไหมคะ
ถ้าเราอ้างว่ามันมีผลดีกับสุขภาพ
ตอนนี้ก็เริ่มเกิดแล้วเพราะว่าตั้งแต่วันที่สามเนี่ย
ทุกวัดเนี่ยเขาสั่งให้ระงับการแจกหมดเลยฮะ

อ๋อเพราะอุปกรณ์อะไรไปหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ได้แจกเลยวัดเนี่ยปิดหมดแล้ว
วัดทุกวัดเนี่ยปิดมาสามวัดที่เราแจกเนี่ย

แล้วทีนี้คนคนป่วยตอนนี้ไม่มียากินกันแล้วตอนนี้

อาจารย์ค่ะถ้าลองตั้งคำถามแบบคนนอกวงการนะคะ
ถามอาจารย์ว่ามันสามารถจะยืนยัน

ที่เขาจะอนุญาตเราสามารถยืนยันได้เลยว่า
เนี่ยยาที่อาจารย์เดชาทดสอบมาทดลองมาทำมาเนี่ย

ใช่เขาจะรู้ข้อมูลกลับไปถามคนป่วยนั่นแหละฮะ

เดี๋ยวนี้คนป่วยไม่เคยสนใจนะทิ้งเลยตอนนี้

ถามว่ามีใครไปดูแลไหมคนป่วยที่ที่ไม่ได้รับยาเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีใครไปดูแลเลย

คนป่วยเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์ตอนที่ไปประกันอาจารย์ทรงนี่นะ
เขาก็สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยกินแล้วดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ
พอวันนี้ตำรวจไปตามค้นที่บ้านแล้วฮะ

เขายังเดือดร้อนขนาดนั้นขนาดให้สัมภาษณ์นิดเดียวแหละ

จะไปตามเขาทำไมคะ?

เขารายงานมาแล้วเขาเดือดร้อนแล้วตอนนี้

ข้อมูลเราที่อยู่ในมือตำรวจคนที่รับยาเราไปนะ

ก็หมายถึงว่าเขาก็ต้องมาแจ้งเพื่อนิรโทษกรรมใช่ไหม
ทีนี้อย่างที่อย. เขาเปิดเผยมาว่า
ตั้งแต่ที่เปิดประกาศอันนี้มาแล้ว
มีคนโทรศัพท์เข้ามาประมาณ แปดพัน กว่าราย
แต่ปรากฏว่ามีคนมามาขอนิรโทษกรรม
คือมาขึ้นทะเบียนเนี่ยแค่แปดร้อยกว่าคน

เขาไม่แน่ใจไงว่าเขา มาเปิดเผยตัวแล้วเขาจะโดนกวาดล้างหรือเปล่า
คนที่จะต้องเวลาจะไปขึ้นทะเบียนหรือขออนุญาตนี่
คือไปไปกับปปศหรือไปกับอยคะ

ทีนี้คนอย่างสมมุติอาจารย์เดชาท่านทดลองผลิตออกมา
แต่ถ้าเป็นคนปลายทางเช่นรับเป็นคนที่รับจากอาจารย์เดชา
อันนี้ต้องไปแจ้งกับอย.ด้วยป่ะคะ แจ้งด้วย
คนใช้อะนะ รับจากคนอื่นมาเนี่ยนะคะแจ้งด้วย ใช่ครับแจ้งครับ

คือเขาก็จะเห็นเครือข่ายหมดเลยว่าหนึ่งเขาต้องเขียนว่าคุณได้รับยาจากไหน
เพราะฉะนั้นเขาก็ตามได้หมดเขาจะเห็นโครงข่ายทั้งหมดอย่างครบถ้วน
อันนี้เราพยายามทำให้หน่วยงานรัฐดูน่ากลัวไหม
นี่เขาเขียนเอาไว้เลยในรายละเอียด
เขาอาจจะไม่ได้แบบพยายามเชื่อมเครือข่ายว่าใครเป็นใครทำงานกับใคร

เพราะฉะนั้นคนเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะสงสัยว่า

แล้วเขาจะถูกเพ่งเล็งถูกจับตามองไหมว่า

แต่ถ้าพ้นจาก เก้าสิบ วันแล้วเนี่ย

ถ้าเขาใช้ต่อ อ้าวแล้วเราต้องไปถามใครคะ
ว่าตกลงหลังจาก สิบเก้า พฤษภาคม

ช่วยถามหน่อยสิจะได้ชัดเจน ก็พยายามต่อสายค่ะ
ตอนนี้พยายามต่อสายหลายหน่วยงานเลยค่ะอาจารย์ค่ะ

คืออันนี้ฉันบอกเองดีกว่าคือถ้า
ถ้าฟังแบบนี้มันเหมือนกับกำลังเขย่าโครงสร้างใช่ไหม
ซึ่งอาจารย์ลองมองภาพแล้วเนี่ย

ผมเชื่อว่าถ้าไม่ปล่อยให้เราแจกต่อ
มาให้ชาวบ้านได้รับยาจากที่เราเคยแจกเนี่ยเนาะ
คนป่วย หก ห้าพัน คนอย่างน้อยเนี่ย

เขาต้องเคลื่อนไหวแน่เพราะว่าเขาเขาเดือดร้อนเขาเสียสิทธิ์

ถามว่าไปหาหมอหมอมียาแบบเราไหม
เพราะพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขา
เขาไม่ได้ผลจาก หมอปัจจุบันมาแล้ว

พอมาได้ผลเนี่ยเขาก็อยากจะขอต่อเพราะเขาฟรีด้วยไง

ถามว่าถ้าให้ใกล้เคียงที่สุดที่เราจะทำได้ทำยังไงฮะ

ซื้อใต้ดินซึ่งไม่มีการควบคุมคุณภาพนั้นแล้วแพงมาก
กำลังจะถามว่าแล้วใต้ดินเขาทำได้เหมือนอาจารย์เดชาอะไร

บาท เม็ดหนึ่งของอาจารย์เท่าไหร่นะคะ ฟรี

หมายถึงว่าปริมาณใช่ไหม อ๋อสาม

จนมารู้ข่าวคราวหลังจากที่ผมออกจากเรือนจำนะ ค่ะ
เมื่อวานตอนเย็นก็ได้แต่ไล่ดูตามสื่อ
แล้วก็ตามเฟซบุ๊คว่าทุกคนมีทั้งคนไข้ที่รับยา
เขาก็มีความกังวลว่าหลายคนที่เขาไม่มียาที่จะกินต่อ

แล้วก็ทั้งคนที่รู้จักและไม่รู้จักต่างส่งกำลังใจมา
แล้วก็อยากจะร่วมผลักดันให้ทุกคนที่ใช้ยามีสิทธิ์
มีทางเลือกที่จะเลือกใช้ยาที่จะรักษาชีวิตตัวเอง
อาจารย์ตอนที่อาจารย์เข้าไปอยู่ในการควบคุมตัวเนี่ยนะคะ

ก็ตอนอยู่ในเซฟเฮาส์เขาก็เป็นการสอบสวนตาม
เขาเรียกอะไร ขั้นตอนตามปกติ

ถ้าฟังอย่างนี้นะถ้าฟังอย่างนี้นะคะเราเชื่อเนี่ยนะคะ
ก็อาจได้รับการประกันตัวออกมาใช่ไหมคะ

แล้วยังไงต่อไปคะกับหน่วยงานรัฐ
ก็ที่จริงเนี่ยก็คือบอกอย่างที่บอกไง
นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะเที่ยวใช้มาตราสี่สิบ
ช่วยนู่นช่วยนี่อะไรต่อไม่อะไรเยอะแยะไปหมด
จริงเนี่ยควรจะได้รับอะไรนะ เครดิต
จากการที่ปลดล็อก กฎหมายกันเกี่ยวกับกัญชาเนี่ยในในคสชเนี่ย
แต่กลับปล่อยให้พรรคภูมิใจไทยตีกินไปซะเยอะ
ถ้าสมมุติว่าอยากจะได้เสียงกลับมา
แทนที่จะเสียชื่อกับการที่ไปจับคุณเดชาอะไรพวกนี้นะ
ดิฉันคิดว่างานตรงนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์มาก
แล้วควรจะเก็บข้อมูลเพื่อจะเป็นฐาน
สำหรับการวิจัยต่อไป ซึ่งถ้าหากว่าให้คุณเดชาทำต่อนะ ค่ะ
ขอเสนอเลยนะผ่านคุณจอมขวัญไปถึงบิ๊กตู่นะคะ
คุณทำอย่างนี้เลยให้โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งเป็นของรัฐ
เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงนะ เชิญหมออาจจะหมอ ธีรวัฒน์เหมจุฑา
เข้ามาช่วยกันควบคุมว่ากระบวนการผลิตเนี่ยที่มันเป็นความปลอดภัย
มีมาตรฐานนะและให้ประชาชนใช้แล้วเก็บข้อมูล
สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นพื้นฐาน สำคัญ สำหรับการที่จะทำงานวิจัยต่อไป ค่ะ ค่ะ

อ่านี่เป็นข้อเสนอแต่ถ้าแบบคุณคุณเลิกเลยนะ หลัง เก้าสิบ วันนี้ห้ามหมดเลย
อันนี้มันย่อมทำให้คนรู้สึกว่าคุณกำลังปิดอันนี้
เพื่อจะให้กลุ่มทุนใหญ่ ในการทำประโยชน์ต่อไปในอนาคต อืม อืม
ค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวยังไงตามข่าวต่อ
อาจารย์ไม่มียังไม่มีตารางว่าจะไปต่างประเทศอะไรช่วงก่อนสิบเก้าพฤษภาคมใช่ไหม
ยังครับพรุ่งนี้ต้องไปหาปปศก่อน
ไม่ใช่ละถามไว้ถ้าเขามาจับเขาจะจับถูกตัวค่ะตอนนี้

เพราะเรื่องนี้จริงแล้วเนี่ยมันกระท่อนกระแท่นนะ

กฎหมายเดี๋ยวก็มีข่าวเดี๋ยวก็ไม่มีข่าว
เดี๋ยวค่อยมาเพราะว่าเรื่องนี้ก็มีคนบอกว่าเหมือนกันว่าให้จับตาให้ดีว่าตกลงแล้วประโยชน์ที่เกิด

เดี๋ยวตามให้ต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่
ความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ